คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาลุ้นผู้ชายคนหนึ่งขี่รถกลับบ้านกันหน่อยนะคะ
เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านแหละแล้วก็มีพลเมืองดีเขาขับรถยนต์อะเนาะ
เขาก็ขับตามมาข้างหลังอืมสุดท้ายพลเมืองดีอะ
ต้องขับตามจนผู้ชายคนนี้ขี่ไปถึงบ้านอะ
เพราะว่ารักษณะการขี่ของเขาเนี่ยนะคะโอ้โหลุ้นแล้วลุ้นอีก
ไหนจะสายซ้ายไหนจะสายขวาไม่พอล้มคว่ำแล้วคว่ำอีกด้วย

คือเนี่ยค่ะ ลุ้นแบบกั้นหายใจอะว่าจะเอายังไงจะอยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ล้มไปอีก
จะเมาครับเนอะขี่รถไม่ได้ตรงเลยนะคะ
ซึ่งคนที่ถ่ายคลิปก็คือพลเมืองดีที่ขับตามมาเจอมาผ่านมาเจอเนี่ยค่ะ
คนโพสต์คลิปเขาเขียนแคปชั่นประกอบเอาไว้บอกว่าอาการ
มันเป็นยังไงไหนลองเล่ามาสิแล้วก็ติดแฮชแท็กใครก็ไม่รู้
แต่รู้ว่าเมาแน่ซึ่งช่วงท้ายท้ายคลิปเนี่ยนะคะ
พลเมืองดีเนี่ยเขาลงไปหาเลยนะเขาบอกว่าผมขี่ไปส่งให้ที่บ้านไหม
ก็คือคงจะให้ผู้หญิงขับรถแล้วก็ผู้ชายที่ขับอยู่เนี่ย
คงจะโอ้เนี่ย ไปขี่ให้แล้วเขาซ้อนแบบเอามาให้ผมขี่ไปส่งบ้าน ไม่ยอมด้วยนะบอกว่าไม่เอาผมจะขี่ไปเองสุดท้ายพลเมืองดีคู่นี้ค่ะต้องคอยขับตามประกบหลังช้าๆเพื่อกันไม่ให้เขาเซไปโดน ครับอืม
รถคันอื่นชนหรือว่ารถคันอื่นวิ่งมาชนท้ายจนกระทั่งผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ถึงหน้าหมู่บ้านอย่างสวัสดิภาพ
พลเมืองดีคู่นี้ถึงได้ขับรถกลับบ้านของเขาได้นะคะ
ซึ่งหลายคนดูคลิปนี้แล้วก็อาจจะหัวเราะออกมาเนอะแบบเออมันเมาอะไรขนาดนั้น
คว่ำไปคว่ำมาแต่เอาจริงในเรื่องจริงชีวิตจริงมันอันตรายมากนะคะ
มันไม่ใช่ว่าเมาไม่ขับไม่ขี่มันคือต้องดื่มแล้วไม่ขับไม่ขี่
นี่ผู้สื่อข่าวเราบอกมาเลยนะว่าเอาจริงนะใครเห็นคนเมาแล้วขี่แบบนี้
โทรแจ้งตำรวจเถอะอย่างน้อยก็ปลอดภัยกับชีวิตของเขาเอง
แล้วก็ทรัพย์สินของเขารวมถึงชีวิตและทรัพย์สินคนอื่นด้วย
เพราะว่ามันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงมากเลย